คนลุกซื้อทำไมอ่ะนอนในเต็นต์งูเห่าเข้ามาแผ่แม่เบี้ยเฮ้ยโดนฉกไปป่ะน่ะโดนไหมนี่อ่ะลองดูค่ะอ่า
ไหมว่าไม่เกี่ยวกับไซส์ ไม่เกี่ยวครับ งูเห่าตัวเล็กตัวใหญ่พิษแรงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โหมันแผ่แม่เบี้ยทันทีเลยนะคะ
เจ้าของคลิปที่เจองูเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นช่างปั้น
ทำงานปั้นพญานาคเป็นงานหลัก อืม
ทำงานปั้นกลางเต็นต์นอนอยู่ตรงนี้หลายคืนแล้วแต่ว่าคืนสุดท้ายกำลังจะย้ายไปที่อื่น
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้ากลับมาเจองูเห่าตัวนี้ค่ะครับ
มันเข้ามานอนอยู่ในเต็นต์ตอนไหนไม่รู้มาเห็นเอาตอนเช้าอะเฮ้ย
มานอนตอนไหนไม่รู้มาเห็นเอาตอนเช้าโชคดีนะที่งูไม่ฉกเธอ
เธอบอกว่าเธอเชื่ออย่างนี้นะเธออาจจะเป็นลูกหลานพญานาคงูเลยไม่กัด
ส่วนสาเหตุที่งูเข้ามาได้อย่างไรเธอบอกว่าน่าจะเป็นจากที่เต็นต์เนี่ย
มีช่องเล็กเพื่อเอาปลั๊กไฟเข้าไปแล้วก็อาจจะสะเพราปิดไม่สนิทเอง
นอนมาเป็นสิบวันแล้วเฮ้ยไม่เข้ามาเข้าคืนสุดท้ายซะงั้น
เลขที่เต็นต์มีไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มี ครับ